สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกทีมหญิงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าในค่ำคืนนี้คะแนนนั้นสำคัญจริงครับ
ถ้าเราสามารถเก็บได้ตามเป้าหมายแล้วก็ลุ้นให้อีกคู่นึงนั้นเป็นไปอย่างที่เรานั้นหวังเอาไว้ก็มีโอกาสเข้ารอบเหมือนกันนะครับ
ก็ได้ร่วมการแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลก
โดยกุญสือทัพชาบาแก้วนะครับไม่กดดันในเรื่องของการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ก็กำชับลูกทีมนะครับให้เล่นตามแท็กติกเพราะว่าหลังจากศึกษาวิธีการเล่นจุดเด่นของชิลีอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัว
ซึ่งถือว่าดีกว่าไทยแล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าแต่ก็กำชับให้ลูกทีมนั้นลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเองให้ได้น้อยที่สุดนั่นเองครับ
ส่วนผลการแข่งขันคู่ก่อนหน้าที่จะลงสนามในเวลาห้าทุ่ม
คู่นี้มีผลกับไทยนะครับและเราต้องลุ้นให้คู่นี้เสมอเท่านั้น
ถึงจะทำให้ไทยนั้นยังมีโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
หนึ่งบอกว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับไทย
คือไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเกมนัดสุดท้ายไทยเจอกับชิลีก็เล่นเต็มที่
เพื่อที่จะเก็บสามแต้มให้ได้แน่นอนครับ
ส่วนทางด้านพิษสมัยสอนใสและวรพรบุญสิงห์นะครับสองนักเตะมากประสบการณ์ของทีมชุดนี้เนี่ย
ก็ออกมาบอกว่าเกมกับชิลีอาจจะต้องเน้นรับเป็นพิเศษแล้วก็
บอกอีกนะครับว่าไม่ว่าโอกาสเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย

ทุกคนก็จะเล่นเกมนี้เพื่อสามคะแนนเท่านั้นครับ
ก็อันดับแรกก็คือเราต้องแบบ เล่นเกมรับให้มันแบบให้แน่นที่สุดเงี้ย

เหมือนกับเล่นที่เกมที่เราเล่นกับสวีเดนเมื่อกี้ค่ะเหมือนทุกคน
เหมือนทุกคนสู้แบบไปด้วยกันนะคะเหมือนแบบ
ไม่ได้ต่างคนต่างเล่นเหมือนเล่นตามแผนอาจารย์ด้วย
ว่าอาจารย์เขาวางไว้ว่าเราต้องมาร์คตัวไหนตัวไหนเรา

คือทุกคนทำการบ้านดีมากเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ความหวังก็อาจจะลดน้อยลงไปแล้วค่ะ
แต่ว่าสำหรับหนูแล้วก็เพื่อนเอง

แล้วก็ทุกคนอยากได้สามแต้มค่ะแล้วก็อยากเล่นให้ดีที่สุด อย่างที่บอกนะครับในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะดูไทยครับ
ลุ้นคู่นี้ก่อนแคเมรูนกับทางนิวซีแลนด์นะครับคู่นี้ต้องออกผลเสมอนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้สาวไทยนั้นได้ลุ้นกันต่อในช่วงเวลาตีสองเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกให้ได้เป็น